มาค่ะคุณผู้ชมหลายคนโดยเฉพาะหนุ่มพี่ต้นก๊อฟเนี่ยรอข่าวนี้อยู่นะคะ
ผู้ใหญ่เดียผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงสวยแรงทะลุจอนะคะ
สมมากเลยอะไรนะคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง

ใช่เลยนี่ใช่เลยที่ราชบุรีเชิญค่ะ
ทีนี้ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ จากวัดบ้านคลองนะคะ
ในวันพรุ่งนี้ หลวงพ่อให้มีการใส่บาตรที่วัดได้แล้วนะคะ ขอเชิญ
ชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้ไปทำบุญใส่บาตรได้ค่ะ ที่วัดบ้านคล้อง
คลิปนี้คุณค่าที่คุณคู่ควรรอดูหลายคนรอข่าวนี้ได้ดูแล้วความสวยไหม
คือ สวยทะลุจอตอนใส่แมสก็สวยทะลุแมสพี่ต้นนะคะ
นี่ค่ะ ท่านนี้ชื่อว่าอะไร ผู้ใหญ่บ้านเดีย
ผู้ใหญ่บ้านเดียเนี่ยตอนที่เธอชวนชวนลูกบ้านให้เข้าวัดทำบุญตักบาทเนี่ย
เห็นยังเห็นยังเวลาใส่ชุดสีกากีก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ
สวยแบบเรียบหรูดูดีดูแพงนะคะ
นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงคนนี้ชื่อว่าชื่อจริงนะคะนางสาวประภาวรินธนวัฒน์ พาณิชย์
ธนวัฒน์พาณิชย์เป็นผู้ใหญ่บ้านที่บ้านค้องหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านค้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
ลูกบ้านเรียกว่าผู้ใหญ่เดียอายุสามสิบหกปีค่ะ
เธอเพิ่งได้รับตำแหน่งมาหมาดเดือนเศษเท่านั้นแต่โซเชียลจ้ารู้จัก
คือไม่ใช่เฉพาะคนในพื้นที่นะโซเชียลรู้จักกระหึ่มเลยนะคะทั้งประเทศแล้ว
ตอนนี้นี่ชอบตอนแต่งชุดนี้ดูแบบใช่ค่ะเป็นอิสระสตรีมากเลยนะ
เป็นกุลสตรีนี่ชุดนี้ก็ดูดีอีกแบบหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราไม่พลาดหรอกค่ะแหมสวยขนาดนี้นะคะ
ทำความรู้จักพูดคุยกับผู้ใหญ่เดียนะคะเธอบอกว่าเธอทำอาชีพค้าขายมากว่าสิบปี
เธอเป็นลูกหลานชาวบ้านคล้องโดยกำเนิดก็คือที่โพธารามนะคะเกิดแล้วก็โตที่นี่
เลยรู้จักชาวบ้านคล้องเนี่ยทุกซอกทุกมุมรู้จักหมดเลย
รับรู้ปัญหาในพื้นที่ความเดือดร้อนของพี่น้องในพื้นที่เป็นอย่างดี
แล้วก็อยากตอบแทนบ้านเกิดด้วยก็เลยตัดสินใจ
ลงรับสมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านคล้อง
เพื่ออาสารับใช้แก้ปัญหาให้กับพี่น้องในพื้นที่นะคะ
หลังจากที่ได้รับตำแหน่งมาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
เธอบอกว่าทำหน้าที่แบบตั้งใจแล้วก็แข่งขันเลยนะคะ
รู้ว่าชาวบ้านรอดูผลงานของเธออยู่
เธอก็เลยขอขอใช้โอกาสนี้ล่ะค่ะพิสูจน์ให้ชาวบ้านได้เห็นว่า
ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงอายุยังน้อยหน้าตาก็จะอ่อนหวานประมาณนี้นะคะ
แต่เธอก็สามารถทำงานได้ไม่แพ้กับผู้ชาย
แล้วก็จะบอกว่าก๊อฟไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะคะ
เธอจะใช้ผลงานพิสูจน์ทุกอย่างให้ชาวบ้านเห็น
ลงพื้นที่ตลอดเลยลงพื้นที่ตลอดเลยนะคะ
แล้วเราถามต่อเห็นหรือยังกระแสโซเชียลชื่นชมผู้ใหญ่เดียเนี่ย
บอกว่าเห็นแล้วนะคะก็รู้สึกงงเหมือนกันที่มีคนคอยติดตามผลงาน
แล้วแต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความสนใจทุกคำชมที่มอบให้เธอนะคะ
บอกว่าอยากโฟกัสเรื่องการทำงานมากกว่าความสวยความน่ารักของเธอ
คืออยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องของการทำงานผลงานของเธอมากกว่าความน่ารักของเธอนะคะ
ไม่ทันแล้วนะคะ โฟกัสคู่ไปแต่น่ารักค่ะคือ คู่ไป
คือนึกออกไหมคะพี่ต้นถ้าพี่เป็นลูกบ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านน่ารักแบบนี้
ผมมีเรื่องครับผู้ใหญ่ครับมาช่วยเหลือผมหน่อยครับ

ท่อตัน หนอนกัดใบไม้

ไม่ได้นะคะไม่งั้นภารกิจเธอก็จะล้นเลยถ้าเกิดพี่แบบจะเบ็ดตะเล็ดขนาดนี้นะคะ
มีแฟนยัง อันนี้ถามแทนท่านอื่น

ไม่ได้บอกในสคริปต์ว่าจะถามเองก็บอกมาเถอะค่ะ

แต่ว่าต้องเก่งด้วยชาวบ้านจะได้ยอมรับ